ก็ยังส่งกำลังใจให้ต่อเนื่องเลยนะ
ไม่ใช่แค่ว่าดารานักแสดงเท่านั้นนะคะที่งานแสดงหายไป
ธุรกิจส่วนตัวของพวกเขาเองก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน
อย่างพี่เปิ้ลนาคอนหลายคนคงทราบดีว่าเขาเนี่ยเปิดร้านอาหารอยู่นะคะ

แล้วก็ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นั่นแหละ
ที่สำคัญค่ะขอแบ่งปันความอิ่มท้องนะคะ
ด้วยการทำอาหารไปมอบให้กับชุมชนต่าง

ทำเสร็จเนี่ยก็จะมีตัวแทนจากชุมชนต่างนะ

เพราะว่าในชุมชนเขาก็ไม่อยากจะให้คนนอกเข้าไปนะคะ
โดยพี่เปิ้ลค่ะตั้งเป้าจะนำข้าวสารมาหุงเสิร์ฟให้อย่างน้อยหนึ่งตัน
ถือว่าเป็นการแบ่งปันให้คนตกทุกข์ได้ยากอยู่ในตอนนี้ค่ะ
ส่วนพี่เปิ้ลเองนะก็โพสต์ตัดเพาะเรื่องเศรษฐกิจค่ะ
แต่กลับทัวร์ลงอย่างหนักเลยคุณผู้ชมค่ะ
ร้านอาหารค่าเช่าหนึ่งล้านค่าพนักงานหนึ่งล้าน
ยอดขายหลักพันต่อวัน
คือทุกวันนี้ขายไปยังไม่พอค่าเช่าเลย

เจ้าตัวแจงไม่ได้มีเจตนาด่าทอใครนะคะ

และทุกคนที่กำลังประสบสารพัดปัญหาอยู่ในตอนนี้ค่ะ
เจตนาพี่เปิ้ลไม่เคยคิดจะด่าใครเลย
ที่โพสต์ลงไปอย่างนั้นมันคือการตัดเพาะชะตาของเราที่
กูก็โดนเหมือนกันเว้ยแค่นั้นเอง

เพราะว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติ
ในส่วนอื่นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือ
เราต้องช่วยเหลือตัวเราเองให้รอดก่อน
อันนิดนึงก็มีตัดเพาะผ่านไอจีผ่านโซเชียลนะคะ
แต่ว่าหลายคนก็ให้กำลังใจพี่เปิ้ลนะคะ